เที่ยวกันดีกว่าไปค่ะเพราะว่าที่เที่ยวที่จะพาไปเนี่ยนะคะ
เป็นการท่องเที่ยวแบบประเพณีเก่าแก่ของชาวจังหวัดระยอง
นั่นก็คือประเพณีทำบุญข้าวใหม่หรือว่าเผาข้าวหลาม
เขาว่ากันว่างานนี้นะมีข้าวหลามรูปหัวใจกว่าพันกระบอกเลยค่ะ
ไปกันค่ะไปเปิดงานพร้อมกันเลยนะคะที่ลานชุมชนเขายายดา
ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองที่นี่ค่ะมีการจัดประเพณีทำบุญข้าวใหม่
หรือเขาเรียกว่าเผาข้าวหลาม คือประเพณีนี้นะคะ ครับ
จะจัดช่วงเดือนสามนี่แหละหรือว่าหลังเก็บเกี่ยวข้าวในนาแล้ว
เป็นประเพณีเก่าแก่สืบทอดกันมาแต่โบร่ำโบราณนะคะก็จะมีชาวบ้านถึงสามหมู่บ้านมาร่วมกัน
ประกอบพิธีนี้เอาล่ะประกอบพิธีมันก็ต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการหน่อยนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการแข่งขัน แข่งขันขูดมะพร้าวบอดโบราณนี่แหละค่ะ
มะหมี่มากันโอ้โหยกมาหมดหมู่บ้านเลยนะ เพื่อจะไปคันกะทิมาทำข้าวหลามนี่แหละ
แน่นอนมันต้องคั้นเอากะทิสดแบบนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันก็ต้องสวมชุดแบบพื้นเมืองพื้นบ้านแบบนี้แหละ
เสื้อคอกระเช้าหนุ่งโจงกระเบนมานั่งขูดมะพร้าวสวยใช้ความชำนาญแล้วก็ใช้เทคนิคเฉพาะบุคคล
มะหมี่เพียบ นึกถึงแม่เบี้ยม แม่เบี้ย แต่ละคนลีลาไม่ธรรมดาเอาไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันหน่อยค่ะ
มะหมี่แต่ละคนนะคุณนะ คุณใบตองครับเห็นไหมครับคนเมื่อสักครู่มีอยู่คนหนึ่งฮะ
ที่ไม่ได้นั่งกระต่าย ไม่ได้ขูดอะไรกับเขาแต่เชียร์อย่างเดียวเลยครับ นี่นี่นี่เห็นไหมเสื้อส้มเนี่ยเสื้อส้ม เป็นกองเชียร์
ท่าทางการขูดลีลาแต่ละคนเนี่ยนะเห็นไหม
จะท่าไหนไม่สำคัญแต่ขอให้ได้กะทิเยอะๆจะได้เอามาคั้นเป็นน้ำกะทิแล้วก็ใช้เป็นส่วนผสมสำคัญในการทำข้าวหลามมีกว่า
งานนี้นะพูดเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
เพราะวิธีการเผาข้าวหลามเนี่ย
เขาวางกระบอกข้าวหลามเป็นรูปหัวใจวงใหญ่แบบนี้
นี่เลยเรียกว่าเผากันทั้งใจอะเผากันแบบอุ้ยเต็มที่
ส่วนเผาสุกแล้วแกะออกมา

เป็นไง จัดเยี่ยม

ไม่ต้องพูดถึงดูสีหน้าแบบนี้อร่อยแน่นอนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเป็นการสืบสานประเพณีอีกประเพณีหนึ่งของชาว ครับ
หวัดระยอง เสริมสร้างความรักความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีของคนในชุมชน แล้วก็ช่วยกันสืบสาน
เป็นแบบสนิทใบเจาะเออถูกต้องนี่ท่าทางจะยังไม่ได้
ท่าทางยังไม่ได้มันดูไม่แข็งแรง
ดูไม่แข็งแรงเลย เออต้อง ต้องอย่างนี้เหรอ ต้องท่าไหนคะ
ฟึบอย่างนี้เออไปฝึกมาใหม่
อันนั้นขุดดินน่าจะขุดดิน
ดิฉันว่าใช้ฟันขูดเร็วกว่าค่ะคุณ
ยืมหน่อยได้ไหมคุณชนะ

ไม่ยากไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเมื่อยด้วยนะเคยเคยลองแล้ว